ผู้ชายคนนี้เขาได้รับแชทจากเฟซบุ๊ก
เพื่อนผู้หญิงส่งข้อความมาบอก
บอกให้มารับที่วัดแต่พอมาถึงกลับเจอกระทืบยับเลยค่ะคุณผู้ชม
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะไม่ใช่แค่โดนกระทืบอย่างเดียว
โดนปืนเจาะหัวอันนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน
แล้วที่เหลือเห็นไหมกระบะใช่ผู้ก่อเหตุอะ
ขับกระบะสีขาวมาแล้วเห็นไหมคะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือคนเจ็บเนี่ย
วิ่งหนีเลยเสื้อเหลืองอ่อนมีอีกสองคนวิ่งตามแบบนี้คุณ
มันเกิดอะไรขึ้นนี่ในรั้ววัดเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะอยู่กลางลานวัดแบบนี้ค่ะ
นี่นี่จังหวะนี้เขาก็วิ่งหนีนะครับแล้วเห็นไหมวิ่งตามแบบอุ้ย
ทำไมอะในวัดแล้วยังทำแบบนี้บางคนบอกว่าวัดเป็นเขตอภัยทาน
ทำไมเอาปืนมาจ่อหัวกันในวัดคะ ผู้ชายเสื้อเหลืองอ่อนที่โดนวิ่งไล่เนี่ยนะ ครับ
ชื่อว่านายอาทิตย์สุขเจริญอายุสามสิบหกปี
คือนายอาทิตย์เขาแชทคุยกับหญิงสาว
แล้วผู้หญิงทักนายอาทิตย์มา

ให้มารับที่วัดเนี่ยวัดหนองปลือ
ที่อำเภอศรีราชาชนบุรีเนี่ยนะคะ
พอนายอาทิตย์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดปั๊บ

รถมอเตอร์ไซค์ของนายอาทิตย์ล้ม

ผู้ชายสองคนลงมาวิ่งตามแบบนี้
แล้วพามาที่รถมอเตอร์ไซค์เอาปืนจี้หัวด้วยค่ะ

สองคนที่ก่อเหตุที่มากับกระบะขาวก็กลัวสิคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่โมงครึ่งช่วงเย็น
ของวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วนายอาทิตย์เนี่ยนะโอ้โหก็บาดเจ็บอะ

ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักอยู่เลย
เขาบอกว่าผมมึนหัวหน้าเนี่ยยังปูดบวมมีแผลดูสิ
แล้วก็เป็นรอยแบบนี้ค่ะนายอาทิตย์เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่ารู้จักกับเพื่อนที่โรงงานคนนึงเนี่ยนะ

บอกให้นายอาทิตย์มารับที่วัดหน่อย
แต่พอผมมาถึงเนี่ยโอ้โหโดนผู้ชายสองคนมารุมทำร้าย

ผู้หญิงให้โทรไปรับมารับที่วัด

พอผมมาปุ๊บมีผู้ชายสองคน

แล้วก็ขับรถไล่ผม ผมรถเครื่องล้มผมก็วิ่งมา วิ่งมาหน้ากุฏิ
พี่สมชายแล้วมันก็มาทันนั้นเอาปืนจ่อผมแล้วเตะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคือทางตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยคือผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นเราไปสอบถามแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือเธอเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บขี่เข้ามาในวัด
แล้วก็มีกระบะขี่ขับไล่หลังมา
หลังจากนั้นก็มีการวิ่งไปรุมทำร้ายกัน
อยู่ในโบสถ์ออกมาเห็นแล้วแหละว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้มแล้ว
แต่สาเหตุอะไรเนี่ยอัตมาไม่รู้เลยเนี่ยนะคะคือสิ่งที่พระให้ข้อมูล
ทีนี้เรื่องคดีเนี่ยตำรวจก็จะต้องเรียกตัวคนเจ็บไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
แล้วก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลมาประกอบกับสำนวนคดีด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุสองคนเนี่ยนะเขาหนีไปใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามตัวทั้งสองคนมาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เดี๋ยวต้องตามทั้งสองคนมาสอบสวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้สรุปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แต่ว่าปมน่าจะมาจากเรื่องความหึงหวง
ตอนนี้เรื่องนี้ลงบันทึกประจำวันที่สภ.หนองขามเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ